นางเป็นลูกทุ่งสายเปย์ค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าคือช่วงเมษายนเดือนปีหน้าเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจะจ่ายสิบล้าน

พาลูกน้องในวงเนี่ยไปทัวร์ฝรั่งเศส
อยากมีเจ้านายแบบนี้เลย
ใช่คือนางบอกว่านางอยู่มาสิบหกปีไม่เคยได้พักผ่อนเลยนะคะก็คือเนี่ย
พาลูกวงที่แบบว่าแห่แหนกันออก

จ้าสายเปย์ขนาดนี้เจ้าตัวจะว่าไงไปฟังเลยค่ะ
ลูกน้องก็กรี๊ดดีใจกัน
อันนี้แผนก็คือไปช่วงเดือนเมษา

ในช่วงสงกรานต์เลยเหรอคะหรือว่าไง ก็ช่วงใช่ค่ะ

อย่างนี้คือราคามันก็ต้องอัพยิ่งต้องมีคนอีกนะ
ก็คือ ต้องเขาเรียกว่าอะไรเป็นช่วงพักผ่อนดีกว่าเพราะว่า

เซตแรกที่ ที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นตอบแทน

เพราะว่ายังมีอีกหลายชีวิตที่ดูแลเบื้องหลังแตน
ครูบาอาจารย์ สิบวัน
วันที่ที่ที่ไม่รับงาน

รับแดนเซอร์เพิ่มไหมเนี่ยเราสองคนก็ว่างอยู่นะ
เผื่อจะได้ไปเที่ยวฝรั่งเศสกันบ้างนะคะ
โอ้โหเขาเรียกอะไรสามสิบห้าชีวิต

ครูบาอาจารย์คือแบบว่าตอบแทนบุญคุณว่ากันไปนะคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนเรื่องความรักนะคะตั๊กกะแตนก็บอกว่ากับแฟนใหม่ก็แฮปปี้ดี
ไม่แน่อาจจะตามไปกับทริปฝรั่งเศสนี้ก็ได้นะคะ